กรมอุตุนิยมวิทยายังคงมีประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ภาคใต้ให้เฝ้าระวังเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมและฝนตกหนักอยู่เป็นระยะนะคะ
โดยที่จังหวัดสุราชธานียังเป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วม
เนื่องจากหลายจุดนั้นเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมรวมถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะคะ
ติดตามความคืบหน้าจากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนร่วมกันประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
พร้อมเฝ้าระวังอุทกภัยและดินโคลนถล่มในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
หลังมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ภาคใต้
แต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยง จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เริ่มได้รับผลกระทบ
จากฝนที่ตกลงมาในปริมาณฝนปานกลางจนถึงหนักมากค่ะ ทางเจ้าหน้าที่
จากหลายภาคส่วนก็ได้มีการประชุมขึ้นเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย
และดินโคลนถล่มในพื้นที่ภาคใต้ณห้องบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำ
ทางชลประทานจังหวัดได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวค่ะว่า
สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่รุนแรงมากนัก
เนื่องจากศักยภาพในการระบายน้ำในแม่น้ำตาปีและคลองพุนพินสามารถระบายได้อย่างต่อเนื่อง
จุดเฝ้าระวังต่อไปก็คือที่อำเภอพุนพินซึ่งเป็นอำเภอ ศูนย์รวมของเศรษฐกิจและการคมนาคมนะครับ
วันนี้น้ำต่ำกว่าตลิ่งหกเซนติเมตร แต่เราผมต้องอธิบายให้เข้าใจว่าน้ำที่มันล้นตลิ่งไปในอำเภอเคียนซานี้
มันจะท่วมบริเวณที่ลุ่มต่ำใน บริเวณที่ลุ่มต่ำข้างตลิ่งนะจะแผ่ไปเยอะ
รวมทั้งอำเภอพุนพินที่น้ำเคยล้นตลิ่งณวันนี้นี่ท่วมขังอยู่ประมาณ สามร้อย สามหมื่นไร่ขอโทษนะครับ
ไร่นี่คิดเป็นปริมาณน้ำที่ท่วมขังท่วมทุ่งท่วมตามพื้นที่การเกษตรสวนปาล์มสวนยางอยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งศักยภาพการระบายน้ำของแม่น้ำตาปี ซึ่งทางกรมชลประทานได้ร่วมกับ กองทัพเรือและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ได้มาติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ ได้เอารถ ขุดมาเปิดทางน้ำเพื่อที่จะให้ระบายได้เร็วขึ้นศักยภาพการระบายนี้ประมาณห้าสิบล้านถึงหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
แต่ขณะนี้มวลน้ำใหม่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชยังไม่ได้ไหลมาสมทบ
ส่วนปริมาณฝนที่ตกลงมาเพิ่มในวันนี้ก็ยังไม่กระทบต่อการระบายน้ำลงสู่ทะเล
เนื่องจากมวลน้ำก้อนแรกได้ระบายลงสู่ทะเลไปบางส่วนแล้ว
ทำให้คลองพุนพินและแม่น้ำตาปียังมีพื้นที่รับน้ำได้อย่างเพียงพอค่ะ
และนั่นก็เป็นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ยังฝากเตือนให้ประชาชนติดตามข่าวสารเรื่องของพายุฝนและสถานการณ์น้ำท่วม
อย่างใกล้ชิดค่ะระวีการแก้ววิจิตรรายงานจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ